กลุ่มคนร้ายเนี่ยเขาขับรถกระบะมา

หลังจากนั้นก็ดึงออกมาเนี่ยคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้

คือเขาพยายามที่จะงัดที่จะแงะ
ถนนเลยระหว่างที่เกิดเหตุคุณผู้ชมดูนะ

ผ่านไปผ่านมาอยู่ด้วยนะคะอันนี้

ครับ ขับออกไปแล้วนะคะ

ที่จะงัดแล้วงัดไม่ได้ งัดไม่ได้
แล้วเสร็จแล้วก็พยายามว่าเอางัดไม่ได้

พยายามที่จะเอาขึ้นท้ายรถกระบะแล้ว
แต่ก็เอาขึ้นไปไม่ได้นะคะ

ก็เข้าไปตรวจสอบเข้าไปเก็บพยานหลักฐาน

แล้วมีร่องรอยการงัดแงะ
เพราะว่าต้องการที่จะเอาเงินสดที่อยู่ข้างใน

แต่เอาไปไม่สำเร็จนะคะ

ใช้เส้นทางไหนในการขับหลบหนีต่อนะคะ

คือเขาก็มีระบบในการป้องกัน

พอเอาไปไม่ได้ก็พยายามต่ออีกนะ
ยังแงะไม่ได้งั้นเอาไปทั้งตู้เลยละกันก็

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคนร้ายน่าจะตกใจอะไรบางอย่าง